ส่วนอีกหนึ่งเรื่องขอเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยไปดู
ร็อกเกอร์รุ่นใหญ่ใจนิ่งอย่างพี่เสกโลโซค่ะ
เพราะว่ากลับมาสวมสตัสลงสนามอีกครั้งหนึ่งแหม
เรียกได้ว่าเป็นการสะบัดหัวเข่าสะบัดแข้งสะบัดขาเลยนะคะ
กลับมาฟิตอีกครั้งในรอบเกือบสามปีนะคุณผู้ชม
หลังจากที่พี่เสกเนี่ยเคยฟอร์มทีมฟุตบอลที่มีชื่อว่า
แล้วก็ต้องบอกว่าก็ร้างสนามไปนานมาก
เสกก็บอกว่าที่ต้องกลับมาเตะฟุตบอลมาออกกำลังกาย

คือเขารักษาโรคตัวเองจากอาการไบโพล่า

ซึ่งปัจจุบันยังต้องมีการทานยาอยู่วันละสี่ถึงห้าเม็ด
เช้าสองเม็ดกลางวันแล้วก็เย็นอีกหนึ่งเม็ด

ซึ่งพี่เสกบอกว่าบางครั้งเนี่ยเครียดนะ
เครียดมากถึงขั้นคิดสั้น
เคยคิดสั้นว่าจะฆ่าตัวตายด้วย
อีกหนึ่งเรื่องที่เครียดก็คือเรื่องของคดีความ
ที่ยิงปืนขึ้นฟ้าตอนนั้นนะคะ
ก็ยังคงอยู่ในระหว่างการตัดสินของสารดีกา

เสกก็ยอมรับอีกว่าเรื่องนี้ทำให้เขาเครียดมาก
แต่ยังไงซะก็จะสู้ตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปนั่นเองจ้า

ช่วยหายซึมเศร้าบ้างนะครับ
ก็เลยต้องลองดูไม่ลองก็หมดหนทาง
อยู่คนเดียวแล้วคิดสั้นตลอด

คนถามเหมือนกันคิดสั้นนี่อยู่ดีก็อยากแบบไม่ อืม ใช่ใช่ ไม่อยากอยู่

มีถึงขนาดนั้น ไม่เคย แต่ยังไม่เคยถึงขั้นทำร้ายตัวเอง
ไม่เคยไม่เคยครับยังไม่หนักขนาดนั้น

ยังครับยังก็ยังเป็นกังวลอยู่

กังวลมากกังวลมากกังวลเรื่องคดีอยู่
แต่ก็ต้องสู้ต้องว่ากันตามขั้นตอนของศาล

ว่าคนที่ต่อสู้ด้วยโรคไบโพล่ากับโรคซึมเศร้า

จริงตอนนี้พี่เสกเองก็มีครอบครัวที่น่ารัก
มีภรรยาคอยให้กำลังใจอยู่
และอีกหนึ่งเรื่องที่ขอถามขอแซวหน่อยก็คือ
มีคนถามว่าพี่เสกพี่นึกยังไง

นี่แอปนี้ที่กำลังฮิตเลย
พร้อมกับเขียนแคปชั่นตามชื่อเพลงว่า

เจ้าตัวบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้เล่น
แต่แอดมินทำให้

มินก็คือภรรยาพี่การวิพากรนั่นเอง
พี่การเขาก็เอาไปทำขำน่ารักดี
ก็คงอาจจะคิดถึงพี่เสกในวัยสิบสี่อีกครั้งหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแหมแต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ
ว่าก็ต้องส่งกำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจกันไปแบบนี้นะ
คู่นี้น่ารักนะคะเห็นแบบนี้แล้วก็อิจฉาเหลือเกิน